มีรายงานด่วนเข้ามานะครับว่าเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีตามเวลาในประเทศไทยนะครับ
ได้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมีขนาดประมาณ เจ็ดจุด
เกิดขึ้นบริเวณที่เดิมนะครับใกล้กับที่เดิมที่จังหวัดคุมาโมโต
ทางตอนใต้ของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ตอนนี้มีการเตือน
ซึนามิที่บริเวณทะเลอาริอาเกะแล้วก็ทะเลยัตสึชิโร่ของญี่ปุ่น
ถ้าเกิดมีความคืบหน้าในรายละเอียดแล้ว
ไทยรัฐเจาะประเด็นจะนำมาให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อไปครับ

จอแดนเป็นอีกประเทศที่มีแหล่งโบราณสถานที่สำคัญ

โดยมีสุสานโบราณอยู่อย่างกระจัดกระจายมากกว่า หนึ่งหมื่น หลุม
ทำให้การทำแผนที่ที่ตั้งของหลุมศพเหล่านี้

แต่ว่าตอนนี้นักโบราณคดีมีตัวช่วยใหม่ครับ
นั่นก็คือโดรนที่จะถ่ายภาพความละเอียดสูงที่เหลื่อมกัน
ทำให้สามารถทำแผนที่ได้อย่างละเอียด
แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ได้ข้อมูลที่ทำให้ใจสลายครับ
เพราะพบว่ามีการลักลอบขุดสู่สารโบราณกันมากขึ้นครับ
แชดฮิลนักโบราณคดีในจอแดน
กำลังเตรียมอุปกรณ์ประกอบโดรนของเขา
จากบริเวณสุสานโบราณที่อยู่ไม่ไกลจากทะเลเดดซี
สุสานแห่งนี้ถูกโจรเข้ามาปล้นเอาวัตถุโบราณไปหลายครั้งแล้ว
และนี่คือเหตุผลที่ทำให้เขาต้องประดิษฐ์เจ้าเซปโตคอปเตอร์

ด้วยเงินประมาณ เจ็ดร้อย เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท
โดยโดรนลำนี้จะบินขึ้นสำรวจจากมุมสูง
เพื่อดูว่าเส้นทางไหนบ้างที่พวกหัวขโมยพากันเข้ามาขุดหาของเก่า
ภาพถ่ายทางอากาศจะถูกนำไปทำแผนที่เพื่อวางแผนการอนุรักษ์บริเวณโดยรอบ
เมื่อประมาณ ห้าพัน ปีก่อนในช่วงต้นยุคสำริด
เป็นช่วงเวลาที่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่า
และเริ่มมีการสร้างสุสานฝังศพคนในครอบครัว
คนตายจะถูกฝังในโลงทำจากเครื่องปั้นดินเผา
มีลูกปัดหินคาเนเลียนและสร้อยข้อมือทำจากเปลือกหอย
ซึ่งสิ่งของเหล่านี้ได้กลายเป็นของมีราคาประมูลสูงในตลาดประมูลในปัจจุบัน
ฮิวกล่าวว่าถ้าเราไม่ถ่ายภาพจากมุมสูง
เพื่อให้เห็นภาพรวมของสิ่งของทุกอย่าง
เราจะไม่มีทางรู้ว่ามันมีความเชื่อมโยงกันอย่างไร
การมีโดรนแบบนี้ช่วยให้ได้ภาพจำนวนมากและทั่วถึง
การจัดทำแผนที่โบราณสถานแห่งนี้คือโครงการที่มีชื่อว่า
โครงการวิจัยทะเลเดสซีและสำรวจภูมิทัศน์
ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสหรัฐกับจอแดน
ในการจัดทำแผนที่สุสานโบราณ หนึ่งหมื่น แห่ง
ในเขตโบราณสถานช่วงต้นยุคสำริดแห่งนี้
ในแต่ละปีพวกเขาจะกลับมาจัดทำแผนที่
จากการรวบรวมภาพถ่ายทางอากาศ
ความละเอียดสูงจำนวนมากที่ถ่ายจากโดรน
ซึ่งภาพเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า
พื้นที่โดยรอบนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
ฮิวกล่าวว่าด้วยภาพถ่ายเหล่านี้มีความละเอียดสูงมาก
ทำให้ในช่วงไม่กี่ปีมานี้
นักโบราณคดีได้เห็นรายละเอียดของหินทุกก้อน
พวกเขาจึงสามารถจัดทำแบบจำลองสามมิติขึ้นมาได้
นายโมฮาเมดอัลซารันผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เปิดเผยว่า
หลายปีมานี้เขาทราบว่ามีการบุกเข้าไป
ปล้นขุดวัตถุโบราณกันตอนกลางดึก
เพราะปัญหาความยากจนและผู้คนตกงาน
ทำให้คนหันมาขโมยวัตถุโบราณไปขาย
ตอนนี้อัลซารันและกระทรวงโบราณสถานโบราณวัตถุของจอแดน
กำลังทำงานร่วมกับนักโบราณคดีอย่างใกล้ชิด
ด้วยความหวังว่าจะเข้าใจเรื่องนี้ให้มากขึ้น
งานวิจัยนี้ยังช่วยให้เราเข้าใจถึงความเชื่อมโยงระหว่างโบราณสถานกับตลาดประมูลของโบราณทั่วโลก
โดยบอกว่าผู้ซื้อมักจะไม่เคยถามคำถามสำคัญ คือของพวกนี้มาจากไหน และคุณค่าทางโบราณคดีของมันคืออะไร
พวกเขาแค่อยากได้ของเหล่านี้ ไม่ว่าเบื้องหลังมันจะเป็นยังไงก็ตาม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน